งานนี้ค่ะแม่งานคุณปุ้ยปียพรประกาศเลยพร้อมรับสมัครสาวงามทั่วประเทศ

เริ่มวันนี้วันแรกค่ะคุณผู้ชม
จัดเต็มทุกกิจกรรมเหมือนเคยนะคะ
แล้วก็ปีนี้นะคะเหล่าสาวงามนี่นะคะจะไปเก็บตัวกันที่เขาใหญ่แบบกรีนบล็อก
ส่วนไฟนัลเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนยังไงนะ
พี่ปุ้ยเนี่ยเขาขออุบไว้ก่อนให้รอลุ้นกัน
แต่ที่แน่ดิฉันแอบส่องมารางวัลของสาวงามปีนี้นะ

ปีนี้สาวงามคึกคักแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกเวทีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
ได้มาแล้วสำหรับตัวแทนสาวไทยค่ะ
ล่าสุดประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคุณผู้ชม
ปีนี้งดจัดงานเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องต่อความปลอดภัย
และเป็นไปตามมาตรการของรัฐในขณะนี้นะครับ
ก็เลยขอแต่งตั้งน้องอินดี้จอนเซ่นค่ะ
มาเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเข้าร่วมประกวด
แน่นอนว่าปีนี้ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพ

เดือนธันวาคมนี้ภูเก็ตลุกเป็นไฟแน่นอนนะ
เป็นกำลังใจกับตัวแทนสาวไทยทุกเวทีด้วยนะคะ
เชียร์กันลืมแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ใช่นะคะแฟนนางงามนี่คึกคักนะ

เพราะว่ามันเป็นเวทีที่ทำให้เราแบบคึกคืนคึกคัก
เดี๋ยวซ้อมเดินเลยเวลาดูนางงามจะได้แบบ inner มา
เดี๋ยวให้เชอรี่เทรนด์ด้วยนะคะ